พบกับสี่พี่น้องที่พร้อมสู้เพื่อกันและกัน
คอยช่วยเหลือดูแลกันด้วยหัวใจ
คนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้

พี่เช้าอยู่ห่างนุษย์ไม่ได้เลยนะคะ

ครอบครัวนี้คือไม่ทิ้งซึ่งกันและกัน

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับสายใยพี่น้องนั้นเหมือนเกลียวเชือกที่พันกันแน่น
ยากที่จะขาดจากกัน
เช่นเดียวกับความรักของสี่สาวพี่น้องที่มาเยือนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ
ที่ไม่ว่าใครจะลำบากแค่ไหนจะเดือดร้อนเรื่องอะไร
ทุกคนก็ไม่เคยทอดทิ้งกัน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
หนูเป็นพี่สาวคนโตถึงหนูจะแก่แล้วและร่างกายหนูก็ไม่ค่อยจะดี
เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีกับเขา
แต่หนูก็พยายามจะช่วยเหลือน้องทุกคนอย่างเต็มที่ที่สุด

ทุกวันนี้ชีวิตหนูก็ลำบากมาก
ต้องดูแลผัวที่พิการ
งานการก็ไม่มีจะทำ
แต่ยังดีที่ยังมีพี่น้องคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ
หมายเคยป่วยจนต้องผ่าตัดซ่อมลิ้นหัวใจ
ทุกวันนี้ทำงานมากก็ไม่ค่อยจะได้

ใหม่มีพี่น้องคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ
หนูเป็นน้องคนสุดท้องที่ผ่านมาก็ป่วยจนเดินไม่ได้
แต่หนูก็สัญญากับตัวเองว่าจะดูแลพี่ทุกคนอย่างดีที่สุด

ครอบครัวหนูมีพี่น้องอยู่สิบสองคน
ทุกวันนี้พี่น้องหนูแยกกันไปอยู่มีครอบครัวกันหมดแล้ว
อยู่ก็ไม่ไกลจากกันหรอกไปมาหาสู่ด้วยกันได้
หนูอยู่บ้านหลังเนี้ยอยู่กันสองคนกับน้องเก็ต
เป็นลูกของหลานสาว

ตั้งแต่ขวบเศษ
น้องเก็ตเล็กเขาก็ข้ามถนน
ทีนี้รถมอเตอร์ไซค์มาก็วิ่งชนเขา
หลังจากนั้นมาเขาก็เป็นความจำสั้น
สมองเขาไม่ดีก็เลยต้องกินยาต่อเนื่องมาตลอด
ตอนนี้หนูแดงอายุหกสิบเก้าปี
ก็ทำงานทำการแล้วก็ไม่ค่อยไหวเนอะ

เดือนละหกร้อยแล้วก็เงินผู้พิการหลานแปดร้อยจ้ะ

ออกดอกออกผลให้ก็เก็บมะนาวไปขาย
เก็บมะนาวครั้งหนึ่งก็จะขายได้
ก็พออยู่ได้ก็กินประหยัดกันเนอะ
น้องที่เป็นห่วงมากที่สุดคือไอ้นุษย์
บ้านนุษย์ก็ห่างจากบ้านหนูไปกิโลฝ่า
เดินไปจะถึงก็เมื่อยเนอะ

ก็ป่วยร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ก็เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ

บางทีก็เดินล้มลุกเขานั่นแหละ
ทุกวันนี้นะยายนุษย์ก็ไปไหนไม่ได้
ก็ต้องดูแลตะเช้าตลอด
นุษย์เป็นคนที่เจ็ดของครอบครัวค่ะ
ทุกวันนี้ต้องดูแลพี่เช้าโดยการจับเขาลงนอน
เวลาเขาตื่นขึ้นมาก็ต้องเอายามองนวดขาเพื่อให้ขาเขามีกำลังเดินนะคะ
บางครั้งยกเขาขึ้นมา แล้วเรายกไม่ไหวอะค่ะ
ต้องยกตัวเขาขึ้นตัวเขาก็หนักนะคะ
แล้วก็ดูคอเราก็ซุดหลังเราก็ปวดนะคะ
ตัวเราก็ไม่แข็งแรงเราก็พยายามฝึก
นุษย์ก็ตะโกนเรียกมาให้เรามาช่วยอุ้ม
ดำ ดำแล้วมีมดด้วยแล้วมาช่วยหน่อยตาเชาล้ม

อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดก่อนหมดเยอะแยะ

ขายหอยทอดขายลูกชิ้นยำ
บางครั้งกลับมาจากขายของสี่ทุ่มห้าทุ่ม

ว่าแกนอนแล้วหรือยังหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า

ทุกวันนี้ไอ้นุษย์มันก็ทำงานไม่ไหวอะเนอะ

เราต้องสู้ชีวิตนะลูก
พี่น้องคนอื่นเขาก็เป็นห่วงไอ้นุษย์

อย่างยายหมายเขาก็เป็นห่วงยายนุษย์

เมื่อก่อนนี้นะเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว

หมายเป็นน้องคนที่สิบในครอบครัว
สมัยก่อนเราเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว
พอไปโรคกินหัวใจรั่วก็กลายเป็นอำมพลึก
เคยเป็นอาการหนักปากเบี้ยวยันหู

น้องหมายตอนเขาป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วค่ะ
เราก็ไปนอนเฝ้าอยู่กับเขา
กินน้ำก็ออกปากกินข้าวก็ออกปาก
ก็พยายามให้น้องฝืนกิน

เราก็กลับมาอยู่บ้านต่อค่ะ
ทุกวันนี้อาการเบี้ยมก็ดีขึ้นมา

ขุดดินถากย่าปลูกต้นไม้ลดน้ำทำทุกอย่าง
รายได้วันละสามร้อยค่ะก็พออยู่ได้

หัวใจมันเต้นเร็วพักหน่อยแล้วก็หาย
คนที่ใหม่เป็นห่วงมากเลยก็คือเจนุส

บางครั้งแกไม่ค่อยมีตังค์ก็แอบเอามาให้
ก็ให้เขากินก่อนเราต้องกินน้อย
ระหว่างเจนุสเจ๊แดงเจ๊หมายแล้วก็หนู
หนูสุขภาพก็จะดีกว่าเขาสุด

ก็จะเป็นห่วงเจ๊ทั้งสามคน
เจนุสด้วยก็รายได้ก็จะไม่ค่อยมี
พี่น้องหนูนะคะจะสุขจะทุกข์
จะยากดีมีจนยังไงก็ช่วยเหลือกันตลอดค่ะรักกันตลอด
ไม่เคยจะคิดจะทอดทิ้งกันเลยค่ะ

หนูก็จะให้นุษย์เอาไปลงทุนค้าขาย

มันก็ได้อยู่ดูแลผัวมัน

พอได้ดูแลตาเช้าไปเราจะได้หมดห่วง
นุษย์เนี่ยเหมือนจะมีวิบากรรมเยอะ

อยากให้พี่สาวได้มีความสุขแบบคนอื่นบ้าง

อยากให้อยู่แบบสบายบ้างค่ะ
หนูก็อยากมีรายได้เป็นของตัวเอง
ไม่ต้องให้พี่น้องมาลำบากกับเราเยอะ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวป้านุษย์นะครับ

ตอนนี้ครอบครัวเราทั้งหมดมีพี่น้องกี่คนนะฮะ

แต่ที่อยู่กันที่เห็นเนี่ยก็คือที่อยู่ใกล้กันตอนนี้เลย
เพราะต่างคนต่างก็มีครอบครัวและแยกย้ายกันไป
ก็จะอยู่กันเนี่ยสี่ชีวิตเนี่ยที่เจอกันนี่แหละ

เวลาเจอหน้าแล้วอยู่พร้อมกันอย่างนี้

คือพี่น้องได้อยู่ร่วมกันได้คุยกันพูดคุยกัน
สารทุกข์สุขดิบก็ถามหาถึงกันนะคะ
ทุกคนคือจะพยายามที่ไปมาหาสู่คือ
พูดง่ายครับคุณผู้ชมว่าครอบครัวนี้คือไม่ทิ้งซึ่งกันและกัน

มีปัญหาอะไรจนปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กจนโตก็จะเป็นแบบนี้

บอกเลยว่าคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นครอบครัวป้านุษย์

เพราะว่าในบ้านหลังนี้นะฮะเขาต้องดูแลสามีที่ป่วย
คือสามีป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบอะค่ะ
ลุงเช้านี่ตอนนี้เขาป่วยมากี่ปีแล้วครับป้านุษย์
ปีห้าปีแล้วค่ะประมาณค่ะ
แล้วพอลุงเช้าป่วยอย่างนี้ครับจริงแล้วตอนนี้ก็เลยทำงานไม่ได้เลย

ใช่ค่ะคือเขามีอาการรับรู้ได้เป็นพักค่ะเป็น
เป็นวันวันเป็นเวลาค่ะคือสมองเขาฝ่อแล้ว
ความจำเขาไม่ได้แล้วเป็นอัมซาเมอร์ไปแล้วค่ะ
คือเส้นเลือดที่คอตรงนี้ตีบเยอะมากไม่สามารถขึ้นไปเลี้ยงได้ทันนะคะ
แล้วมาทีหลังก็ต่อมลูกหมากโตอีกค่ะ
แล้วปวดท้องตอนนี้หมอนัดทีมากเลยค่ะเขาเวลานอนเองก็นอนไม่ได้ค่ะ
จะต้องจับตัวเขาลงไปช่วยนอน ค่ะ
แล้วเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องนวดขาก่อนค่ะเอายามองนวดขาให้เส้นมันคลายก่อน
แล้วถึงก็ดึงตัวเขาขึ้นมานั่งค่ะ
ลุงเช้าเนี่ยจริงแล้วในใจของลุงเขากลัวถูกทอดทิ้ง

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเรียกหาป้านุษย์อยู่ตลอดเวลา

ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเขาติดป้านุษย์มากเลย

แค่เดินไปสวนผักหลังบ้านก็ไม่ได้แล้ว
แป๊บเดียวช่วงไม่ถึงห้านาที

เรียกแม่แม่ลั่นบ้านเลย

เคยพูดไหมว่ากลัวป้านุษย์จะทิ้งแก

เลยบอกว่าแม่ไม่ทิ้งหรอก
ใครไม่เอาพ่อแม่เอาคนเดียว

นุษย์ก็เห็นเขามีอาการอย่างนี้

คืออยากให้เขามีกำลังใจที่ดี

แน่ นี่ คำหวานก็มา

เขามีความสุขเราก็ พอใจแล้ว

เป็นเพื่อนกันไปได้นานนะคะ

นี่แหละครับเมื่อมันมีความทุกข์

เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้เนอะ ใช่ค่ะ

ร่างกายอะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบ

มันยังเจ็บยังปวดอยู่ไหมหรือว่ายังไง

หลังแล้วก็ลมขึ้นตลอดเวลาค่ะ
ถ้ายิ่งกินอาหารรสจัดไม่ได้เลยค่ะ
ลมจะแทงเลยค่ะแทงหลังแทงท้องเลยค่ะ
ป้านุษย์เนี่ยนะครับจริงแล้วพอลุงเช้าป่วย
ก็เลยไม่สามารถที่จะออกไปทำงานไกลได้
แล้วตอนนั้นพี่น้องช่วยกันดูแลยังไงกันบ้างเนี่ย
เราทำอะไรทำอะไรไม่ได้คือปลอบใจพี่

น้องจะให้น้องขี่รถไปหา
บอกนุษย์เอ้ยวันนี้มาเอากับข้าวลูกมีอะไรกิน

มีแบ่งอะไรก็แบ่งกันกินลูก
อยากจะชี้ให้เห็นด้วยครับว่าอย่างครอบครัวแต่ละคนเนี่ยก็ใช่ว่าจะอยู่
อย่างสุขสบายนะอย่างตัวยายหนูแดงเองเนี่ยใช่ไหมครับ พี่คนโตเนี่ยยาย ยายเองก็ยังลำบากอยู่เลย ใช่ จ๋า
แต่ว่าก็ทิ้งความลำบากไว้ก่อน
น้องมาหาก็ต้องเป็นที่พึ่งของน้อง
ป้าหมายนี่ก็ไม่ค่อยสบายอีก

เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วไปหนองบัวพึก
แล้วก็มาเจอโรคตัวเองเป็นหัวใจตีบ

เหลือคนสุดท้องนะป้าดำ

แต่ที่บอกว่าดีกว่าใครหน่อยนึง
คือที่ดีของเขาเนี่ยก็คือแบบ

แต่มันก็เหนื่อยแล้วร่างกายก็ไม่ไหว

ครอบครัวเราพี่น้องเรา

วันนี้ป้านุษย์มีความในใจอะไรที่เคยคิด
พูดจะพูดแล้วจะยังไม่ได้บอก

อนุญาตนะคะ
ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะคะ

ยามลำบากก็ไม่ทอดทิ้ง น้องคนนี้ ซาบซึ้งมากมาก
หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ เจียรักน้อง
นะ ขอบคุณ

จริงจริงแล้ววันนี้เป้าหมายเราอยากได้เงินไปต่อชีวิตอะไรครับ คือก็มีฝัน
ไปด้วยไกลไกลใช่ค่ะแต่นี้อาหารตามสั่งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคนขายเนี่ย
ก็ต้องมีฝีมือพอสมควรเลยนะไม่รู้ทำอาหารอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ เพราะว่าทำเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็ก
ว่าทำไปยังไงก็คือต้องขายได้แน่นะครับใช่ค่ะ
เห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สรุปว่าทุกคนนะครับวันนี้มาเพื่อมาต่อชีวิตของป้านุษย์
เอาล่ะวันนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมได้กำลังใจจริงนะครับ
กับครอบครัวของป้าในวันนี้ทุกป้าเลยนะครับที่มาขอบพระคุณอย่างสูง
ขอบคุณค่ะรายการมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึก
ผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนในครอบครัวถ้าได้ดูภาพถ่ายนี้
จะต้องมีรอยยิ้มเหมือนกับภาพนี้แน่ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มทุกวันจะสาวขึ้นทุกวันจะไม่แก่นะครับ
ขอให้มีความสุขมากนะครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ คุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับความรักของพี่น้อง
ที่มาสู้เพื่อกันและกันจริงจริงผมได้เห็นอะไรหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง
บนครอบครัวนี้นะครับแล้วก็ได้กำลังใจด้วย
และวันนี้นะครับสี่สาวของเราจะมาจับมือกัน
สู้เพื่อต่อชีวิตให้กับมนุษย์
เรามาช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวป้านุช
จากจังหวัดราชบุรีนะครับให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนให้สูงที่สุดแล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อละห้าพันบาท
แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะฮะ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
รอบนี้เป็นการตอบแล้วก็สะสมเงินทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นข้อละห้าพันบาทมีสี่ข้อ
ถ้าถูกหมดเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงสองหมื่นบาทก็ได้รองรังไว้แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อต่อชีวิตคนแรกครับ

ยายหนูแดงเชิญครับ
มีโจทย์คำถามด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้ยายหนูแดงมั่นใจเรื่องไหนยายตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง ที่เที่ยวราชบุรี
เรื่องที่สองวัดวาอาราม
เรื่องที่สามสุนารีราชศรีมา
เรื่องที่สี่ละครดัง

ที่เที่ยวราชบุรีครับ

อยู่อำเภอจอมบึงค่ะ ที่ไหนสวยที่สุด
ตรงไหนบ้างยายอยากแนะนำตรงไหนบ้าง

เคยเที่ยวอยู่ครั้งเดียวตอนนั้นก็อายุยังน้อยอยู่

ก็ปีที่แล้วนี่เองเพิ่งไปมาใช่ปะล่ะ

ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

หินงอกหินย้อย
เสาหินแล้วก็หลอดหินย้อย

มากเลยใครเข้าไปเนี่ยพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อัตราค่าเข้าชมถ้ำเขาบิน มีจำนวนกี่บาท
ณปัจจุบันนี้นะครับตัวเลือกที่หนึ่งผู้ใหญ่ยี่สิบบาท
เด็กสิบบาทตัวเลือกที่สองผู้ใหญ่สิบบาท
เด็กห้าบาท ตัวเลือกที่หนึ่งผู้ใหญ่ยี่สิบ
เด็กสิบบาทค่ะยายเดาเอาว่าสมัยเนี้ย
สิบบาทห้าบาทแต่มันไม่มีหรอกมีแต่ยี่สิบลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาทครับ
ตอบไปแล้วว่าตัวเลือกที่หนึ่งผู้ใหญ่ยี่สิบบาท
เด็กสิบบาทซึ่งเป็นคำตอบที่

ผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาท
อัตราเข้าชมถ้ำเขาบินนะครับก็เป็นดังนี้นะฮะ
ตอนนี้ครอบครัวป้านุษย์จากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนุษย์นะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้านุษย์ครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
เรื่องวัดวาอาราม
เรื่องสุนารีราชศรีมา
เรื่องละครดัง

เรื่องวัดวาอารามนะครับ
ขอเชิญป้านุษย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านหลังนี้สายบุญกันทั้งบ้านเลยเหรอครับ

นุษย์นี่นะฮะไม่ธรรมดาเลย

เคร่งมากมากถือศิลป์แปด

เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสยัง

ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ
ทำไมถึงสวดบทนี้ได้ครับ

คือแรงบันดาลใจค่ะ

บทแรกของที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า

แล้วท่านก็เอาบทนี้

และรู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ขนาดนี้ข้อนี้ไม่น่ายากสำหรับป้านุช
เราไปฟังคำถามจากพี่เอกันเลยดีกว่าครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสมา คือภาพใด

ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ป้าเข้าวัดบ่อยๆป้าก็เห็นเสมาที่อยู่ข้างโบสถ์อะค่ะ

มันเป็นกลมๆเป็นแผ่นหินนะคะ
มั่นใจค่ะก็เลยตอบค่ะ
เรื่องวัดวาถามป้าสบายมากเลยค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ
มั่นใจด้วยนะฮะแววตาเขามั่นใจนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งนะครับ

ข้อที่หนึ่งนะครับเสมาเนี่ยก็คือหลักกำหนดเขตเพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาพุทธนะครับ
นิยมทำด้วยแผ่นหินสกัดเป็นแผ่นหนานะครับหรือมีรูปทรงเฉพาะนะครับ
เราจะพบเห็นได้บริเวณโบสถ์ภายในวัดนั่นเองแล้วก็ส่วนภาพที่สองเขาเรียกว่าหางหง
ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่ทำเป็นรูปคล้ายกับหงนะครับก็จะติดอยู่ปลายสันหลังคาโบสถ์แล้วก็พระที่นั่งต่างๆ
ครอบครัวป้านุษย์จากจังหวัดราชบุรีนะครับตอบไปแล้วสองข้อถูกสองข้อนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เพลงพี่สุกันเหรอครับ ติดตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนเป็นสาวๆอะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับห้าสิบแล้วค่ะห้าสิบแล้วครับ
แต่ดูเหมือนสิบเจ็ดสิบแปดเนอะ
พี่หมายพี่สุเนี่ยเขาเสียงดีไหม เสียงดีค่ะ
รู้ไหมว่าเคล็ดลับของพี่สุนี่คืออะไรเสียงดี อันนี้เจ้าตัวบอกเองนะครับ
พรสวรรค์ ค่ะ ไม่ใช่พรสวรรค์น่ะมีแล้วแต่ว่าที่เสียงดีแล้วเสียงกังวานเนี่ย
มาจากโหนกโหนกแก้ม พี่สุบอกว่าถ้าเขาไม่มีตรงนี้นะเสียงเขาจะไม่กังวานแบบนี้
อันนี้เขาเพิ่งยืนยันเองนะครับคุณครับ ล้อเล่นนะเจ๊
พี่สุเนี่ยถือว่าเป็นราชินีลูกทุ่งอีกคนนึงเลยนะครับชื่อสุนารีเนี่ยเป็นชื่อในการร้องเพลงในวงการ
ใช้ประกวดเริ่มใช้มาตั้งแต่อายุสิบขวบกว่านะครับจริงแล้วเธอมีชื่อจริงและนามสกุลจริงของสุนารีราชศรีมา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สุนารีราชศรีมา
มีชื่อจริงว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่ง พินยาดา
ตัวเลือกที่สอง ทิมสอนนา
เคยฟังเพลงสุนารีอายุสิบห้าสิบหก
แล้วก็เห็นเขาประกวดร้องเพลงก็เลยคุ้นชื่อนี้
ก็เลยจำมาตลอด เป็นแฟนคลับคุณสุนารีมาตั้งแต่สมัยยังเป็น
สาวข้อนี้ป้าหมายคงไม่พลาดแน่นอนมาเอาใจช่วยป้าหมายกันครับ
ตัวเลือกที่สองทิมสอนนาค่ะ ตัวเลือกที่สองทิมสอนนาครับ
ตอบไปแล้วนะตัวเลือกที่สองนะครับตัวเลือกที่สองทีมสอนนาเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก ถูกครับ ไปไหนอะ

รีราชศรีมามีชื่อจริงว่าทิมสอนนานะครับ

นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวป้านุษย์นะครับ
จากราชบุรีตอบไปแล้วสามข้อ

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าเราต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ทั้งสามข้อ
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจกันต่อนะครับ

จริงแล้วตอนนี้ เห็นบอกว่า ทั้งสี่สาวเนี่ย
คนที่กำลังมีอาชีพหลักสุดก็คือป้าดำแล้ว

มีน้ำจิ้มมาเรียบร้อยเลยน้ำยำใช่ป่ะคะ

เดี๋ยวป้านุษย์ต้องทำหน้าที่เหมือนรับออเดอร์จากลูกค้า
แล้วก็สั่งแม่ค้าทำยำลูกชิ้นตามจำนวนที่เรากำหนดเอาไว้
แล้วก็นำไปเสิร์ฟโดยการไปวางไว้บนโต๊ะ
ครบตามจำนวนแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำลูกชิ้นยำตามสั่งจำนวนเก้าถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
ถ้วยนะครับเก้าออเดอร์นั่นเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีมีค่านะครับ
ยังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวขอให้ทำได้นะครับ
เริ่มครับ อัดอัดสองลายหนึ่ง อัดสองลายหนึ่ง
โอ้

ชิคกี้พาย

ลายหนึ่ง

ถูก
หมูหนึ่ง แบนหนึ่งคู่หนึ่งเข็มทองหนึ่งนะ เก่งมากอะเก่งมากอะเขาไม่เอาเต็มแล้วนะ เข็มทองหนึ่ง ครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมเหลืออีกแค่ห้าชามเท่านั้นสู้ๆนะครับป้าดำป้านุช
สอง
หมูสองผักหนึ่ง เข็มหนึ่ง เข็มหนึ่ง

ผิดพลาดถ้วยใบหนึ่งได้หายไปทำ

ช่วยตามหามาจนเจอแต่ก็
หัวหนึ่งหัวหนึ่ง

กันนะครับ ที่เล่นเก
เมื่อกี้นี้ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากนะคะแต่สามนาทีมันบีบบังคับ
เราทำให้เราตื่นเต้นไปนิดนึง

ยำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับโจทย์คำถามทำลูกชิ้นยำ
ตามสั่งจำนวนเก้าถ้วยภายในเวลาสามนาที

ว่าป้าดำทำได้หรือไม่ได้ครับ ทำได้ทำได้ทำ

ทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
ใช้เวลาไปทั้งสิ้น

สิบวินาที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ

ราชบุรีตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสี่ข้อได้

ครับสะสมทั้งหมดเลย สองหมื่นบาท
นั้นยังไม่พอนะครับเพราะเรายัง

ว่าครอบครัวป้านุษย์จากจัง
ราชบุรีจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อ

กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน กติกากล่องโบนัสลุ้น
ล้านทางรายการมีกล่องโบ

หมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงิน

พันบาท สองพันบาท สามพันบาท

ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
และช่วงนี้แหละที่เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของทุกครอบครัวนะครับ
อย่างที่บอกครับว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ
ทุกครอบครัวมีโอกาสได้ลุ้นล้านกับกล่องโบนัสที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ
ถ้าเปิดออกมานะครับเป็นเกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครอบครัวป้านุษย์จะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ขอให้โชคดีนะครับในการหมุนครั้งนี้ถ้าพร้อมแล้ว

เปิดได้กล่อง สามพัน มาแล้วสองกล่อง
ถ้าได้ สามพัน อีกสองกล่อง

ก็จะรับทุนต่อชีวิตถึงหนึ่งแสนบาท

ขอให้โชคดีนะครับป้านุษย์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
วันนี้เราได้ใช้โอกาสเต็มที่แล้ว

ร้านข้าวแกงอย่างที่บอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะคือก็เอาไปลงทุนพวกอุปกรณ์ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับความรักของคนในครอบครัว
เป็นพลังในหัวใจที่จะขับเคลื่อน
ให้เราสู้ต่อได้อีกครั้งนะครับ
เรามาร่วมกันเติมพลังให้กับครอบครัวป้านุษ
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
ขออนุญาตฝากครอบครัวป้านุษย์ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชม

และวันนี้ขอบคุณจากใจจริงนะครับ

ขอให้สุขภาพแข็งแรง
มีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

สี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
หวังครับว่าจะให้เขาเกิดมาร่างกายแข็งแรงนะครับ
ทีนี้พอเก้าเดือนน้องก็มีอาการชักเกร็งชักเกร็งมาตลอด
มันไม่เหลือเงินสักบาทที่จะต้องซื้อนมให้ลูกกิน
ก็มีคนเขาให้นมมาแต่มันก็เป็นนมหมดอายุ